คุณผู้ชมคะตามกันต่อหน่อยนะคะสำหรับน้ำตาสิบโท
หาคู่แล้วก็ตกลงคบหาดูใจกันช่วงมกราที่ผ่านมา
แล้วหลังจากนั้นกุมภาพันธ์ไปหาสาวที่บ้านก็ไปอยู่ที่บ้านเขา
แล้วแม่แม่ญาติญาติสาวบอกอยู่แบบนี้ลูกสาวแม่เสียหายมันผิด ผีต้องแต่งงานครับ
ก็เรียกสินสอดตอนแรกเงินสองแสนทองสองบาท
สิบโทบอกว่าได้เดี๋ยวแต่งธันวานะ
บอกอุ๊ยมันนานอะเอางี้ไหมถ้าแต่งเนี่ยเมษาเนี่ยเดี๋ยวแม่ลดให้ครึ่งหนึ่งเลย
สอดแสนนึงทองหนึ่งบาทเขาก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อมาแต่งงานกับสาวเจ้า
แต่งได้เจ็ดวัน ผู้หญิงเลิกหายไปเลย เป็นไงครับ
บอกอยู่แล้วไม่มีความสุขเขาเลยบอกว่าโอ๊ยนี่แบบนี้นี่
หลอกเขาแต่งงานเอาสินสอดหรือเปล่ามันก็เลยเกิดเป็นเรื่องเป็นราวปะทะคารมระหว่างฝั่งของพ่อ
เจ้าบ่าวกับแม่เจ้าสาวขึ้นเมื่อวานเราถามทั้งสองฝั่งฝั่งเจ้าบ่าวเขาบอกเขาถูกหลอกใช่ไหม
ฝั่งเจ้าสาวก็บอกว่าเอ้า ก็ลูกชายคุณมาทำร้ายลูกสาวฉันน่ะ
ทำร้ายร่างกายเขาน่ะเขาก็เลยไม่อยากอยู่หรือเปล่าเขาจะไปเจอกันยังไงฉันไม่รู้หรอก
แต่คุณมาอยู่ที่บ้านมากินนอนอยู่ที่บ้านเป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ยมันผิดผี
ลูกสาวฉันเสียหายมันก็ต้องตกต้องแต่งสิ วันนี้พ่อของฝ่ายชายเลยบอกว่า
ผมขอชี้แจงแทนลูกหน่อยที่มาบอกว่าลูกผมไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงอะ
พ่อนะคะเปิดใจกับคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราเป็นรอบสองค่ะ
บอกว่า แม่ฝ่ายหญิงบอกว่าเขาก็มีส่วนจัดงานใช่ไหม
สินสอดแสนนึงไม่พอหรอกมีอีกตั้งหลายส่วนที่เขาออกเอง
ไหนจะขาโต๊ะจีนสิบห้าโต๊ะค่ะวงดนตรีเลี้ยงอะไรต่างนานา
พ่อบอกไม่จริงพ่อชี้แจงแบบนี้
พ่อเอาหลักฐานมาเปิดให้ดูเลยไปดูสลิปพ่อนะ

นี่สลิปการโอนเงินเป็นค่าดำเนินการจัดงานแต่งงานที่ผ่านมา

ค่าถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง หนึ่งพัน บาท

ค่าจัดเลี้ยงโต๊ะจีน เก้าพันห้าร้อย บาท
ซึ่งพ่อบอกว่าลักษณะไม่เห็นจะเหมือนโต๊ะจีนเลย
เหมือนทำอาหารที่ทำมาเองกับข้าวก็มีไม่กี่อย่าง
แต่พ่อก็จ่ายแล้วเก็บเงินไปเนี่ย
ค่าเหล้าในงานสามพันบาท

วงดนตรีบอกไปจ้างมาใช่ไหมหนึ่งหมื่นสองพันบาทต้องมีสองเวทีอะ
ในงานเห็นมีเวทีเล็กเวทีเดียวเอง
ทีนี้พ่อก็บอกว่าเนี่ยหลักฐานทั้งหมดที่พ่อเอามาให้ดู
ลูกสะพ้ายคุยตอบโต้ดีมากนะถ้าเป็นเรื่องเงิน
แต่พอลูกชายพ่อพิมพ์ไปตามง้อขอคืนดีทำเมินอะ
ไม่บอกเหตุผลว่าเลิกเพราะอะไร
ทำไมอยู่ก็หายเงียบไปแบบนี้ทั้งที่แต่งงานได้เจ็ดวันมันประหลาดไหมล่ะ
แชทนี่ลองดูเลยนะลูกชายพ่อเนี่ยเห็นไหมแชทหนักขวาเนี่ยเคยได้ยินใช่ไหม
ลูกชายพ่อพิมพ์อยู่คนเดียวเลยพิมพ์พิมพ์พิมพ์พิมพ์
ฝ่ายซ้ายเนี่ยก็คือฝั่งของเจ้าสาวเนี่ยไม่ตอบไม่อะไรเลย
ลูกพ่อนี่ทั้งง้อทั้งขอคืนดีบอกฝันดีบอกมอร์นิ่งนี่หนักขวาสุดเห็นไหม
ง้อทุกอย่าง อดีตลูกสะพ้ายก็ไม่รับสายไม่ตอบไม่อู้ ไม่อะไรเลยจริง
ตอบบางทีแค่ไม่ เออ ถ้าหุบปากไม่ได้ก็ไม่ต้องโทรมาโทรอยู่นั่นแหละไม่รู้เวลา
ยังไม่พร้อมที่จะฟังอะไรทั้งนั้น นี่คือคำตอบจากฝ่ายหญิง
ง้อไปง้อมาบล็อกลูกพ่อไปเลยเอ้า คนแต่งงานกันงอนกันง้อขนาดนี้มันบล็อกกันเลยเหรอมันประหลาดไง
คือถ้าไม่รักกันอะบังคับให้แต่งทำไมล่ะถ้ารู้สึกว่ายังศึกษาดูใจกันไม่พอมาตบมาแต่งเข้าบ้านกันทำไม
เรื่องที่ฝ่ายหญิงอ้างว่าลูกพ่อไปทำร้ายอะ สิบเก้ามีนาคม ลูกพ่อกับฝ่ายหญิงเนี่ยนะไปงานแต่งของเพื่อนลูกชายเมาแล้วทะเลาะกัน ครับ
ฝ่ายหญิงก็ตบหน้าลูกพ่อ เมาแล้วมาตบหน้าลูกพ่อลูกพ่อก็เลยตบคืน เจ้ากัน
ก็ถือว่าหายกันไปและนั่นคือก่อนแต่งงานนะเพราะว่าที่ไปงานแต่งในสิบเก้ามีนาคมแต่ที่แต่งงานกันน่ะ
ปลายเดือนเมษายน ก็ตบกันไปคนละฉาดแลกกันไปฝ่ายหญิงตบก่อน ลูกพ่อเลยตบกลับ
หลังจากนั้นก็กลับมาแต่งงานกันอะก็ถ้าโกรธตั้งแต่ตอนนั้นแต่งทำไมอะ ก็ตบกันไปแล้วก็ไม่เลิกกันไปเลยล่ะ
นี่ไงอยากได้เงินหรือเปล่าหรือยังไงพ่อฝากถามมาแบบนี้
สุดท้ายพ่อบอกว่าถ้า ฝั่งฝ่ายหญิงทั้งแม่ยายทั้งลูกสะพ้ายจะไม่ยอมคืนเงินให้ครึ่งนึงเนี่ย

ให้เงินนั้นมันเป็นเงินร้อนให้ใช้แล้วมันมีแต่ความทุกข์
แล้วเดี๋ยวสิบสองมิถุนายนนี้พ่อจะพาลูกพ่อแจ้งความแล้ว

เจริญลงหรือเจริญขึ้นเราก็ไม่รู้ไม่ต้องแช่งกันหรอกให้มันเจริญแล้วกัน พ่ออวยพรค่ะให้มันเจริญเจริญเลยให้มันเป็นเงินร้อนใช้แล้วทุกข์เจริญขึ้นเจริญลงก็แล้วแต่
เอาเราได้คลิปเสียงสนทนาระหว่างสิบโทสุธา

เป็นเหตุการณ์ตอนที่สิบโทสุธาตามไปง้อค่ะ

ติดต่อทักทายไปอะไรฝ่ายหญิงไม่ตอบรับเลย

พูดคุยกันเป็นระยะระยะเพื่อนฝ่ายหญิงก็เข้ามาถามว่าไหวไหมโอเคไหม
พูดคุยส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งสิบโทสุธา

ขอโอกาสได้ไหมกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่า
จนกระทั่งถามว่าที่แต่งงานกันเนี่ย

มีอาเจนด้าอะไรเบื้องหลังไหม

ไม่ถึงข้ามเดือนเลยเลิกกันแล้ว

ด้วยกันทำไมเนี่ยเรา
สงค์เนี่ยแต่งงานเนี่ยคือจุดประสงค์อะไร
นี่ค่ะ ก็คุณบอกว่าฉันหลอกคุณแต่งงานอะ
แล้วคุณจะให้ฉันกลับไปอยู่ที่เดิมเหรอฉันไม่กล้าหรอก
ก็ยังรักอยู่นะแต่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
นี่ค่ะพ่อก็เลยให้คุณสุชาดาโทรไปหาอดีตลูกสะพ้ายเลย
ถามว่าโทรติดไหมโทรติด แต่เขาไม่รับค่ะ ครับ
คุณสุชาดาก็เลยไม่เป็นไร ไปหาเลยดีกว่า
ไปคุยกับฝ่ายหญิงนะคะเธอก็เล่าให้ฟังนะ
เธอบอกว่าเธอคบกับสิบโทสุธาอยู่สี่ปี
ขออภัยฝ่ายหญิงนี่เป็นอดีตภรรยาของสิบโทสุธานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อดีตที่เพิ่งจะแต่งงานกันไปเนี่ยนะคะ
ไปพูดคุยกับอดีตภรรยาค่ะ
เธอบอกว่าคบกับสิบโทสุธาอยู่สี่ปีแต่ไม่ได้แต่งงานกัน
สิบโทสุธาเนี่ยเงินเดือนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
มันก็จะมีชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างบางเดือนแต่ก็อดทนสู้ด้วยกันมา

กันเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ
เพราะว่าไปกันไม่ได้แต่เลิกกันด้วยดีนะ
ถามว่าตั้งแต่คบกันมาสี่ปีเนี่ยเคยถูกทำร้ายร่างกายบ้างไหม

แต่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อทะเลาะกัน

แต่ไม่ได้รุนแรงถึงขั้นจะทำให้เลิกรักกัน
นิสัยของสิบโทสุธาเขาเป็นคนขยันทำมาหากิน
ถ้ามีช่องทางไหนที่จะเพิ่มรายได้ได้เนี่ยเขาก็จะหารายได้เสริมมาตลอด

ถ้าติดจริงก็คือเจ้าชู้ชอบเล่นแอปหาคู่
อีกมุมนึงเนี่ยเขาอาจจะจริงจังกับผู้หญิงคนนี้ก็ได้นะ
แต่อาจจะสวนทางกับฝ่ายหญิงที่อาจจะแค่เล่นแอปแก้เหงาหรือเปล่า
ชีวิตอะน่าจะนะ เราคิดว่าเขาจริงจังไหมกับคนเนี้ย ก็เท่าที่ดูข่าวมาก็ ก็น่าจริงจังอะ
ถึงขนาดจะ มาแต่งงาน

ตอนแรกคิดว่าผู้หญิงน่าจะท้องอะไรประมาณเนี้ย
คิดคิดแค่นี้นะว่าเออเขาน่าจะท้องหรือเปล่า ใช่เพราะมันเร็วเกิน
ขออภัยคุณจ๋าแจ่มสีค่ะ ไม่ลดละนะคะ ไปที่บ้านของฝ่ายหญิง อยากเจออยากคุยหน่อย เจอคุณแม่ค่ะ เราได้คุยคุณแม่ครั้งนี้ครับ
ก็เป็นครั้งที่สองแล้วเหมือนกันเนาะ คุยกับคุณแม่นะคะคุณแม่บอกว่าก็หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยที่เห็นใช่ไหมที่แม่วิดีโอคอลไปคุยกับพ่อของสิบโทสุธาเนี่ยก็รู้สึกว่าพูดกันไม่ค่อย
รู้เรื่องเหมือนทะเลาะกันเลย อีกฝ่ายก็ดูหาเรื่องตลอดเวลาเอาจริง

เป็นไปได้ก็อยากจะเจอตัวคุยกันซึ่งหน้ามากกว่า
ยืนยันเลยนะว่าที่ฝั่งนู้นเขาบอกว่าเขาจ่ายค่าสินสอด
จ่ายค่าจัดงานมันไม่จริง
ก็ที่เขาต้องจ่ายก็แค่ตามในใบรายการที่เขียนไว้

ค่าน้ำมันค่ารีสอร์ทที่พักอะไรเนี่ย

เอางี้ดีกว่าสิบโทสุธาอดีตลูกเขย

แม่ไม่ไหวแล้วมาโยนไปโยนมาอยู่แบบนี้

มาเจอกันคุยกันซึ่งซึ่งหน้าไปเลยแม่พร้อมคุย
เอาจริงตอนนี้แม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุจริงมันคือเรื่องอะไรยังไงกันแน่
แต่เท่าที่ได้คุยกับลูกสาวแม่
ลูกสาวแม่ก็บอกว่าตอนนี้ก็สบายใจดี
ใช่ค่ะอยากคุยตัวต่อตัวอย่างนี้นะคะ

ถ้าเกิดโทรคุยกันเนี่ยมัน ไม่ไม่

เพราะมันไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันอย่างนี้ใช่ไหม

นอนหลับสบายกินข้าวอิ่ม

อันนี้ไม่ค่อยได้พูดกันอันนี้น่ะไม่บอกอะ
ก็เขาบอกว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้
คุยแต่เรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างนี้นะ